คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยชุดสืบสวนของตำรวจนครบาลเขาแถลงข่าวนะคะ
การจับกลุ่มสามในห้าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอุกอาจค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
นายกมลวิทย์เขาเรียนอยู่ปีสี่อุเทรนถวาย
เขากำลังช่วยแม่ขายรัดหน้าอยู่ริมถนน
แถวนวมินคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ยิงใส่
ยิงใส่ต่อหน้าแม่เลยเนี่ยจนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
แล้วก็พฤติการเป็นลักษณะของเหมือนกับ สถาบันคู่อริล้างแค้นกันอะไรแบบนี้นะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์กรณีที่นายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
นักศึกษาปีสี่คณะโลจิสติกสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนถวาย
ถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาจ่อยิงจนเสียชีวิตที่ปากซอยนวมินห้าสิบ
ถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าแม่ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนายกมลวิทย์กำลังช่วยแม่เปิดร้านขายรัดหน้าอยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มสิบสองตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
จากเหตุการณ์นี้ล่าสุดก็คือช่วงกลางดึกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม สิบเก้า พฤศจิกายน
ชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เบาะแสว่าผู้ก่อเหตุในคดีนี้มีทั้งหมดห้าคน
หลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการก็เลยลงพื้นที่เพื่อสกัดจับนะคะ
เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนเขาบอกว่าการหาข้อมูลเนี่ยน่าสนใจมากนะคะ
เขาดูข้อมูลจากการใช้โทรศัพท์ดูกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้
ข้อมูลของโทรศัพท์เนี่ยสอดคล้องกับการเคลื่อนที่ของคนร้ายทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ
คือเบอร์โทรศัพท์ที่ตรวจพบเนี่ยค่ะไม่เคยปรากฏใช้ในพื้นที่เกิดเหตุมาก่อนเนี่ย
ตำรวจเขาเก่งนะแกะรอยจากการใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
แสดงว่าคนเหล่านี้ที่เบอร์แปลกมันต้องแปลกแล้วล่ะเข้ามาทำไม
ต้องเนี่ยแล้วโทรหากันเป็นลักษณะพฤติกรรมแปลกอย่างนี้ค่ะ
จับได้สามนะคะนายกฤษดานรางพงศ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
นายสหรัฐดงพระจันทร์อายุยี่สิบปี
และนายปฏิพาณเจริญชัยกุลอายุยี่สิบเอ็ดปี
วันนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร่วมแถลงข่าวกับพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
การแถลงข่าวไม่ได้นำตัวผู้ต้องหามาด้วยนะคะ
จากการแถลงข่าวเนี่ยบอกว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนที่จับได้
ยังคงให้การภาคเศษ อ้างว่าวันเกิดเหตุได้ไปเจอกันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็ลงมือยิงจริงๆ
แต่สามคนเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยในวันเกิดเหตุไม่ได้ร่วมวางแผนตามข้อมูลของตำรวจที่มี
เขาอ้างแบบนั้นเขาบอกว่าวันเกิดเหตุบังเอิญไปเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเท่านั้น
คืออีกสองคนเนี่ยมีมือปืนอยู่ด้วยที่ยังจับไม่ได้หนึ่งในสองไอ้สามคนนี้ก็เลยบอกว่า
เคยเจอกันครับแต่ผมไม่เคยวางแผนกับเขาไม่ได้ไปยิงกับเขา
อ้างแบบนั้นตำรวจบอกตำรวจไม่เชื่อนะคะเพราะพยานหลักฐานสามารถชี้ชัดได้ว่าทั้งห้าคนนี้เขาร่วมกันก่อเหตุ
เขามีหน้าที่แบบแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเลยอะค่ะ คืออีกสองคนที่อยู่ระหว่างหลบหนีเนี่ยคือนายประสิทธิ์ยนต์พล
อายุ ยี่สิบสาม ปีคนนี้คาดว่าเป็นมือปืน และนายจิรพัฒน์เพชรรักษ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เป็นคนนำทางคุ้มกันพามือปืนหนี
สองคนนี้ยังจับไม่ได้

โกรธแค้นที่นักศึกษาจากสถาบันคู่อริ

อดีตนักศึกษาปฐุมวันเสียชีวิต

ในซอยวัดมะขามที่จังหวัดปฐุมธานี
เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาครอบครัวของนายอนุสร
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา

เพื่อล้างแค้นแทนคนนี้ค่ะ

จนได้ผู้ร่วมขบวนการมาห้าคน

นายปฏิพาณหาข้อมูล

รู้ว่ามีนักศึกษาสถาบันคู่อริ

ที่เป็นข่าวดังที่ว่าน้าถึงขั้นกราบ

แต่ว่านายกมลวิทย์ที่เสียชีวิต

เขาแค่หาคนที่อยู่สถาบัน

พ่อของนายกมลวิทย์เคยบอกว่า
ลูกชายโพสต์บอกว่าเนี่ย
ร้านราดหน้าที่ใหม่แล้วนะมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตอนนั้นพ่อยังคิดว่าเป็นเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่า กลุ่มคู่อริต่างสถาบันถึงรู้ว่าลูกชายเนี่ยไปช่วยแม่ขายราดหน้าอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็แบบวางแผนกัน
แล้วก็มีการชี้เป้าไปที่มือปืน
ซึ่งก็คือนายประสิทธิยนต์พลอายุยี่สิบสามปี

นายกฤษดาทำหน้าที่ควบคุมสั่งการวางแผนทั้งหมด
นายสหรัฐทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์
พามือปืนไปก่อเหตุและหลบหนี
แล้วก็หลังก่อเหตุมีนายจิรพัฒน์เพชรักษ
อายุยี่สิบเอ็ดปีผู้ต้องหาอีกคนที่หนีอยู่
เป็นคนจัดหาแหล่งกบดานให้
เขาแบ่งหน้าที่กันเป็นขบวนการแบบนี้เลย
ก็ทางการสืบสวนเป็นเรื่องของสถาบัน

นะครับเพราะเรามีพยานซึ่งยืนยันแน่ชัด
ดูจากสถาบันฝั่งตรงข้ามก่อน
หลังจากนั้นก็ทางเน็ตบ้างทางอะไรบ้าง
แล้วก็เจอตัวบ้างเฝ้าติดตามบ้าง
พอหลังจากทราบว่าเหยื่ออยู่ที่ไหน
สามคนยืนยันแน่ชัดครับว่าเขาได้ร่วมรู้เห็น
ในการที่จะร่วมกัน
แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในระหว่างที่สอบสวนนี่

ตำรวจบอกแบบนี้เลยนะคะว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้
เป็นหนึ่งในหลายกลุ่มของนักศึกษาอาชีวะ
ที่คอยตระเวนก่อเหตุไล่ล่านักศึกษาต่างสถาบัน
ชุดสืบสวนนครบานเขาเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ถึงปัจจุบันมีเหตุการณ์ทั้งหมด สิบห้า คดี
มีนักศึกษาอาชีวะเสียชีวิตแปดคนบาดเจ็บจำนวนนึง
มีประชาชนถูกยิงผิดตัวแล้วเสียชีวิตด้วยนะคะคนหนึ่ง
แล้วก็มีนักศึกษาถูกจับกลุ่มเจ็ดคนเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตราประทับรูปเฟืองเกียร์ที่ไหล่ขวาของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่ามีรายงานข่าวบอกว่าตราประทับรูปนี้เฟืองเกียร์แบบนี้
หมายถึงจำนวนการฆ่านักศึกษาสถาบันคู่อริ แต่ว่าทางพลตำรวจรีอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลท่านให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าเฟืองเกียร์ที่อยู่บนหัวไหล่ของผู้ต้องหาไม่ได้เป็นจำนวนของผู้เสียชีวิต
แต่เป็นสัญลักษณ์ของการผ่านกิจกรรมในสถาบัน กลุ่มเหล่านี้เขามีค่านิยม
ปัจจุบันคนที่มีสัญลักษณ์ลักษณะแบบนี้มีทั้งสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันนะคะ
คือเขาบอกว่าสัญลักษณ์เหล่านี้มีความหมายว่าเป็นเรื่องของการรับน้อง
บางรายเนี่ยสูงสุดเขามีถึงห้าเฟืองอยู่ที่แขนนะ
แล้วต้องใช้แบบเหล็กเฟืองต้องใช้อะไรลนไฟร้อนแล้วก็แนบไป
หน้าไปให้มันเป็นแผลเป็นขึ้นมาอย่างนี้
ความหมายเขาบอกว่าหนึ่งเฟืองคือตัวเองสองเฟืองคือพี่สามเฟืองคือเพื่อน
เฟืองคือสถาบันช่างกลห้าเฟืองคือสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์

แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีรุ่นพี่นะคะทำหน้าที่รวบรวมเงินกองกลาง
แบ่งหน้าที่จัดหาอุปกรณ์อาวุธปืน ยานพาหนะ เงินประกันตัวเงินจ้างทนายสู้คดี อืม
รุ่นพี่ที่ทั้งจบแล้วกับไอ้รุ่นพี่ที่ไม่จบสักทีใช่ไหม

เรียนยังไงก็ไม่ผ่านไม่จบสักทีวนเวียนอยู่ในสถาบันอยู่นั่นแหละ
แต่ละครั้งที่เขาลงมือรุ่นพี่จะเลือกรุ่นน้องที่เหมาะสม
ส่วนวิธีการเลือกเหยื่อจะสุ่มหาจากพื้นที่ต่างๆ หรือไปหาจาก เฟซบุ๊ก
เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องเคยทะเลาะกันมาก่อนต้องเคยโกรธแค้นกันมาก่อนนะ
แค่อยู่สถาบันคู่อริก็โดนได้

เหมือนกับเขาก็โชว์ตัวเองว่าตัวเองกล้าไม่กล้าให้เพื่อนยอมรับ
บางคนเรียนไม่เก่งใช่ไหมฮะแต่อยากให้เพื่อนยอมรับว่าเจ๋ง
ก็ชัดเจนแล้วเงินก็มาจากรุ่นพี่รุ่นน้องรวบรวมกันมา
ละสองร้อยสามร้อยห้าร้อยใครรักสถาบันมากให้หน่อยใครรวยมากก็ให้เยอะหน่อย
บวกเขามีตังค์จ้างทนายอย่างเมื่อวานเนี่ยพอเราปุ๊บก็มีทนายมาเลย
ทนายก็จะสอนเขาจะบอกเขาเราต้องเท้าความตั้งแต่อดีต
เราทำไทม์ไลน์มาให้เห็นเลยว่าตั้งแต่อดีตเขา ในในบชนกับ
ตำรวจทำภาคหนึ่งเนี่ยยี่สิบถึงสิบคดีมันเป็นเรื่องของสถาบันล้วน
แม้แต่นักศึกษาที่โดนที่จบไปแล้วเขาก็เลือกที่จะมาเป็นเหยื่อ

นี่ไงที่ท่านภูมิครับการอิทธิพลบอกเนี่ยถูกต้องเลย
คือไอ้พวกนี้มันตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นองค์กรอะไรของมันก็แล้วแต่เนี่ย
แต่มันไม่เคยไปฆ่าไปไล่ยิงกันเองนะ
มันไล่ยิงทำร้ายเขาไปทั่วโดยที่ว่าไม่เลือกเลยว่าเขาเป็นใครใช่ไหม
ขอให้อยู่คนละสถาบันและเป็นสถาบันที่เรามีเป้าหมายว่าจะต้องจัดการกับสถาบันนี้
เพราะฉะนั้นคนที่โดนคือคนที่เขาไม่รู้อีโหน่ยเหน่
คนที่เขาตั้งใจไปเรียนหนังสือแต่งตัวชุดนักศึกษาของสถาบัน
ควรจะเป็นความภาคภูมิใจที่ได้อยู่ในสถาบันแล้วก็ใส่เครื่องแบบ
แต่กลายเป็นว่าคน ไม่กล้าใส่เครื่องแบบเพราะกลัวโดนทำร้าย อืม
คือถ้าไอ้พวกนี้มันจะมีสิบเฟืองร้อยเฟืองพันเฟืองทั้งตัวเนี่ย
มันก็จับมีดจับปืนไปฆ่ากันเองสิ
ใช่ไหมไม่ใช่ไปเอาคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย

ที่สำคัญก็คือเหมือนที่ตำรวจบอก

มันไม่ควรจะมีทนงทนายอะไร

ก็ทางคุณพ่อกับคุณแม่ของนายกมลวิทย์ที่เสียชีวิตนะครับ

วันนี้ก็ได้เปิดเผยความรู้สึกในใจนะครับ
อย่างคุณพ่อบอกว่า
ก็ไปขอบคุณตำรวจที่คดีนี้มีความคืบหน้านะครับ
สามารถจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
แม้ว่าจะยังเหลืออีกสำหรับสองคนที่ยังจับไม่ได้
แต่ก็อยากจะถามกับตัวผู้ต้องหาเหมือนกันว่าทำไม

ทำไมไม่ไปทำร้ายกลุ่มที่ก่อเหตุด้วยกันเอง
แล้วก็แค่อยากถามว่าทำไมต้องเป็น
ผมด้วยแค่นั้นเอง นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรหลักฐาน ก็เป็นลูกด้วย ครับ แล้ววันนี้ตามมาที่ศาลเราทำเรื่องอะไรบ้างครับ ทำเรื่องขอคัดค้านการประกันตัวฮะ ขอคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะที่ ครับ
คือคุณพ่อเนี่ยวันนี้ไม่ได้เจอกับทางผู้ต้องหา
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้นำตัวออกมานะครับ

เพื่อไปขอคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหา

หากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกมา
ครอบครัวของผู้ตายจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เพราะว่าครอบครัวยังต้องขายอาหารอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง
เพราะยังมีผู้ต้องหาอีกสองคนที่ยังหลบหนีอยู่
พนักงานสอบสวนสนรัฐพร้าวได้แจ้งสามข้อหากับผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
แล้วก็คัดค้างกับประกันตัวนะครับเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกัน
เดี๋ยวก็จะสืบสวนสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมต่อ
เพราะว่าคดีนี้ยังเหลือผู้ก่อเหตุรายสำคัญอีกสองคน
ก็คือนายประสิทธิ์ที่เป็นมือปืน
ที่เป็นคนนำทางคนคุ้มกันมือปืน
คาดว่าตอนนี้น่าจะหนีไปต่างจังหวัด
แต่ตำรวจบอกว่ายังตามอยู่นะฮะไม่ทิ้งคดีนี้